ตามที่สัญญาไว้ครับว่า

เลิกแต่งงานของเราคือเมื่อไหร่ครับครับผมก็
วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ

ครับ ตรงไหนคะ คือจะทั้งหมั้นทั้งแต่งเลยเหรอคะ ใช่ ค่ะเสร็จสิ้นในวันเดียวเลยอะใช่ครับ ครับผม
ก็มีพระผู้ใหญ่ค่ะ

เลิกเดียวเลิกเลิก

เพราะว่ามันมีเลิกบอกอีกทีนึงด้วย
คือมีเลิกงานแล้วก็มีเลิกบอกด้วย

แต่ว่าเราอาจจะถือเคล็ดกันสักนิดนึงอะไรอย่างนี้
ครับผม คู่เราก็เป็นคนคู่ที่เชื่อเรื่องนี้พอสมควรเหมือนกันอย่างนี้ตอนแถลงแถลงต้องมีเลิกเวลา

แต่ว่าก็อาจจะเป็นหลังพิธีเสร็จอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจจะรบกวนพี่นักข่าวก็มาร่วมงานอีกรอบนึงค่ะ
ตอนนี้เตรียมตัวเตรียมงานอะไรถึงไหนแล้วคะ

ก็ยังไม่ได้แบบเตรียมตัวอะไรเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มีคุยกันเรื่อยมีเตรียมงานกันคร่าวมากกว่า
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะการเตรียมงาน กี่เปอร์เซ็นต์ดีจ๊ะ กี่เปอร์เซ็นต์

ก็ต้องบอกว่าเป็นงานของเราเป็นงานแบบเรียบง่ายอะค่ะ
จริงก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก
ดังนั้นก็ค่อยทำไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะทันได้บอกในส่วนที่สำคัญอย่างพวกเรื่องชุดเรื่องอะไรกับพี่ที่เราแบบรักและเคารพแล้วอะค่ะ
กับร้านชุดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีไปวัดตัวแล้วก็คุยกับกับพี่ที่เราจะใช้เอ่อ ชุดเขา ไม่ค่ะของเราเป็นไทยแลนด์ค่ะ Make in Thailand ค่ะ ไม่เยอะค่ะ คือเรื่องชุดนี่คือเตรียมพร้อมไปหมดแล้ว ต้อง import จากนอกมาถึงไหมครับ ชุดมีทั้งหมดเยอะไหมคะ
ก็คือเป็นพิธีไทยกับพิธีธรรมดาเฉยๆค่ะ อะไรนะคะ เช้าเช้าเที่ยงแล้วจบเลยค่ะ งานวัน ไม่มีงาน ไม่มี ปาร์ตี้กลางคืนครับคือของเราอย่างที่บอกครับ ไม่มีงานเย็น ใช่

จะเป็นแบบเพื่อนเป็นพี่สื่อมวลชนอะไรอย่างนี้

คือเราสองคนไม่ใช่สายปาร์ตี้ เลยไม่ถนัดกับตรงนี้
อะไรที่เรียบง่ายแล้วก็เป็นประเพณีไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือไปคุณพ่อคุณแม่ผมก็ไปเจอคุณพ่อคุณแม่จุ๋ยมาแล้ว

แต่ว่าเดี๋ยวเป็นทางการเนี่ยอาจจะต้องมีอีกหนึ่งครั้งแน่นอนครับ
มีฤกษ์ด้วยนะคะ ก็มี
มีวิธีการเนอะมีวิธีการของเขา
ทุกอย่างมีวิธีการมีขั้นตอนของมันหมดอะไรอย่างนี้ครับผม
อันนั้นไม่ต้องดูเลิกครับอันนั้นอันนั้นก็เดี๋ยวไว้เป็น
เป็นตาม feel ตามความรู้สึกตามจังหวะ

ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันครับพี่
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวพี่ๆก็คงจะเห็น จริงๆจุ๋ยแอบหวัง moment นี้ไหมคะ
จริงไม่หวังเลยเพราะว่ารู้ว่าเป็นเหมือนแบบ

เป็นการตกลงแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
ให้ผู้ใหญ่ป้าม้าพ่อแม่อย่างนี้ค่ะรับทราบ
ก็เป็นสิ่งที่พอใจที่สุดแล้วอะค่ะ

ค่ะสีขาวเทาน้ำเงินอะไรอย่างนี้ค่ะ

ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราได้แต่งงานกันปั๊บเราก็อยากจะมีลูกเลย

งั้นก็แต่งปุ๊บเปิดอู่ปั๊บแน่นอน
อย่างที่บอกว่ามันคือบางคนอยากมีมาก
แต่ว่าพอถึงเวลาจริงแล้วไม่มาอะไรอย่างนี้ครับ
กับบางคนที่อาจจะยังไม่ถึงยังไม่อยากให้มาแต่มาแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะอยู่ในโหมดไหนอะไร
อยากมีมาก ตอนนี้คือเราอยากให้เขามาไหมคะ อยากมี ตอนนี้

หลังสิบหกพฤศจิกาอยากมีมาก ก็คง
คงเป็นไปตามไปตามจังหวะอะไรอย่างนี้ของมันดีกว่า

นี่แหละค่ะเล่นกีฬาค่ะ แผนครอบครัวไปพร้อมๆกับงานแต่งเลยไหมหรือว่า แต่งงานแต่งงานให้เสร็จแล้วค่อยไปวางแผน จริง
ก็ไม่มีการคุยกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
แต่ว่าอย่างที่พุทธบอกค่ะว่าเรื่องร่างกายเราก็

ถ้าพอเปิดปุ๊บเขามาปั๊บก็จะเป็นอะไรที่โชคดีมาก
แสดงว่าจุ๋ยต้องเคลียร์งานไว้เลย เคลียร์งานรอไว้เลยแบบ ตอนแรกจุ๋ยจะเคลียร์งานว่าให้จบละครช่วงต้นปี
นี้แต่ว่าละครดันเลยเถิดไป หนูก็เลยไว้ผมยาวไม่ได้สักที ก็เลยต้องเป็นผมทรงนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอถามแบบนิดนึงค่ะ

มันคือครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตครับ
แล้วก็มันเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเราจะใช้ชีวิตคู่
เราจะประกาศว่าเราจะใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิตเลย
แน่นอนว่ามันมันมีความตื่นเต้นคือตอน

แต่ว่าเดี๋ยวพอใกล้ๆงานอะไรมันคงจะตื่นเต้นมากกว่านี้แน่นอนครับ จุ๋ยล่ะคะ

วันที่จะต้องบอกเลิกแต่งงานเนี่ย
เป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทุกคนจะได้รู้แล้วว่า
วันที่เราจะแต่งงานกันมันคือวันไหน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนี้ต่อไปมันก็คือ
เป็นเรื่องที่จะต้องแบบเตรียมความพร้อมอะไรอย่างนี้
ให้ถูกต้องตามประเพณีผู้หลักผู้ใหญ่หลายอย่างค่ะ
ทุกที่คือพรีเวดดิ้งมาตลอด

มันมีหลายสาขาที่ไหน โอโอเรนเต้

ก็ตามความเหมาะสม
ไหมคะเลขแปดอะไรอย่างเงี้ย ครับเอ่อตามความเหมาะสม

ความภาคภูมิใจของคู่เราเนี่ยฟันฝ่ามรสุมต่างๆตั้งแต่จนมันมีวันนี้ ก็มันมันเป็นมัน
เป็นสิ่งที่มันเป็นความรักจริงอะค่ะ
ที่เราพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขอะไร
แล้วก็เรามีปัญหาอะไรเราก็ฝ่าฟันมันให้ได้
คือจุ๋ยว่าทุกชีวิตต้องมีปัญหา
เราไม่ได้มีแต่ความสุขอย่างเดียว

ให้ชีวิตมันดูแบบว่าสมดุลบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วความทุกข์นี่แหละที่จะทำให้เราได้เห็นกันมากขึ้นนะคะ

ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการออกแบบอะไรอย่างนี้อยู่ครับ

อะไรครับ ย่านย่านไหนย่าน

เสร็จหลังแต่งงานแน่
ตอนนี้มันไม่น่าจะทันแล้ว ครับ
มันด้วยการ สร้างบ้านหลังหนึ่งมันค่อนข้างรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ตามแพลนที่เราวางเอาไว้อะไรอย่างนี้ครับ
มันก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นมันก็อาจจะต้องแบบเกินไปนิดนึงก่อน
จริงคิดยังไงบ้างกับการที่แบบว่าเปลี่ยนจากคำว่าแฟนเป็นคำว่าคู่ชีวิต

คิดยังไง

ผมว่าก็ คงไม่แตกต่างไปจากเดิมเพราะว่าทุกวันนี้คือเขาก็คือคู่ชีวิตของเราอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
คือเวลามีปัญหาก็คุยกันเวลาต้องการกำลังใจอะไรอย่างนี้ครับ
ก็จะสลับกันกันให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ครับ

ค่ะก็ จุ๋ยก็คิดมาตลอดนะคะแบบหวังไว้ว่าพุทธจะเหมือนแบบเป็นคนที่ใช่สำหรับเราตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาเราทุกวันที่เราได้ใช้ชีวิตนะคะมันก็มันก็เติมเต็มคำว่าใช่ขึ้นไปเรื่อยๆ
คือเขาจะมีเหมือนนิสัยความน่ารักอะไรอย่างนี้ที่เราคนรอบข้างครอบครัว ที่ทำงาน
จุ๋ยพาไปหาพี่ตาปัญญาจุ๋ยพาไปหาเพื่อนสนิทพ่อแม่ญาติทุกฝ่ายทุกคนต่างรักพุทธหมด
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็คือสิ่งที่ทำให้จุ๋ยสบายใจแล้วจุ๋ยก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะเป็นคู่ชีวิตที่ดีในอนาคตของเรา
แต่ง เออ เหมือน แถลงแล้ว เลย อะ เหมือนแถลงแล้วเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไรให้ ถาม แล้ว อะ

โอ้ตายแล้ว
ขอกล้องนี้ต่อด้วยค่ะ
ด้วยค่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ

พี่พูดพี่จุ๋ยกล้องเหลืองนะ
ทำอะไรอะ เร็ว

แอบแอบแอบใจ

ดีด้วยค่ะ

เอาธรรมดา